คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับ
เรื่องของการที่ต้องรอเตียงรอรับการรักษานะฮะ
ใช่ค่ะครอบครัวนี้นะพ่อแม่แล้วก็ลูกวัยสิบสี่เนี่ย
คือพ่อกับแม่ติดโควิดแต่ว่ามันไม่มีเตียงไงคะ
แล้วต้องอยู่ในคอนโดห้องเดียวกันกับลูกด้วย
ไม่รู้ว่าลูกจะติดหรือเปล่าออกมาเนี่ยค่ะไหว้
แล้วก็ขอเลยขอให้มีรถพยาบาลมารับหน่อยเถอะ

ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อ่าขอพยาบาลทุกท่านและโรงพยาบาล
ช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้า ได้ไปตรวจมา
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหน
เข้ามารับตัวข้าพเจ้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลเลย

วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ
เขาก็เลยอัดคลิปเลยนะครับถ่ายเลย
ไหว้วอนเลยอันนี้ต้องเรียกว่าไหว้วอนจริง
ข้าพเจ้าติดตั้งแต่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยบอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
สองสามีภรรยาเนี่ยเขาบอกว่าพอรู้ว่าติดโควิดจริงก็อยากไปรักษานะ
ให้ความร่วมมือนี่แหละไม่อยากที่จะอยู่ที่ห้องที่คอนโด
แต่ว่าโรงพยาบาลไม่มีเตียงว่างทีนี้ก็จะทำยังไงก็ต้องกักตัวอยู่ในคอนโดก่อนนะคะ
ซึ่งอยู่กับลูกด้วยลูกวัยสิบสี่แล้วก็ไม่รู้ว่าลูกติดโควิดหรือเปล่า
พ่อเนี่ยนะคะมีอาชีพขายของตามตลาดนัดเขาก็เริ่มมีอาการ
แล้วพอไปตรวจทราบผลว่าติดเชื้อส่วนภรรยาอายุสี่สิบสองปีก็ทำงานอยู่ที่ห้าง
ไปตรวจผลแล้วก็รู้ว่าติดพ่อรู้ว่าติดสิบเจ็ดภรรยารู้ว่าติด
ทีนี้ค่ะมีเพื่อนจากชั้นเจ็ดนะนะส่งข้าวส่งน้ำเอาเชือกผูกแล้วก็ส่งมาให้ที่ห้องนี้
คือคนในคอนโดก็ช่วยกันนะเอาอาหารส่งมาจากชั้นเจ็ดแล้วก็โรยเชือกลงมา
แต่ว่าล่าสุดแล้วกันล่าสุดเมื่อกลางดึกที่ผ่านมามีรถพยาบาลเดินทางมารับ
สองสามีภรรยานี้แล้วนะครับแล้วก็รับตัวลูกชายไปแล้วด้วย
เหมือนกันในการตรวจหาเชื้อโควิดส่วนสองสามีภรรยาก็รับไปรักษา
ต้องค่ะโรงพยาบาลเขาก็แจ้งไงบอกว่าที่รับช้าเนี่ย
เพราะว่ามันไม่มีการแจ้งข้อมูลเข้ามาในระบบก็เลยเกิดความล่าช้าเอา
เรื่องแบบนี้ก็เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกทีนึงนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องแจ้งข้อมูลในระบบค่ะ